นอกจากลูกติดนอกจากเป็นลูกครึ่งแล้ว
เธอคนนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง
ค่ะก็อย่างที่เขาบอกไปนะคะว่าเป็นลูกครึ่ง
ไฮไลท์สีผมอะไรก่อนหน้านี้

ใช่นะคะแต่ว่าขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
คำใบ้ที่จะให้คุณผู้ชมช่วยกันคิดกัน
รวมไปถึงน้องสองคนด้วยนะคะ
เขาบอกว่าดาราท่านนี้ก็คือ
ดาราสาวลูกครึ่งสายรุ้งหนึ่งสีค่ะ
ปกติสายรุ้งมีเจ็ดสี

เอาจริงมาบทนี้ดิฉันงงและไปไม่ถูก
ดิฉันยังหลงอยู่ในดงงูอยู่ตอนนี้
ทายไม่ถูก โดนงูรัดอยู่

ก็คือเขาบอกว่าเขามีแบบว่าทิศทางหลากหลายอะไรอย่างนี้
แล้วตอนนี้ดาราสาวลูกครึ่งคนนี้
เขายังมีงานในวงการบันเทิงบ้างไหมคะพี่แจ๊ค

ไม่ได้ถึงกับว่าออกไปจากวงการบันเทิงถูกไหมคะ

ก่อนหน้านี้ก็คือเคยมีข่าวคราวคึกโครมอยู่เหมือนกันนะคะ

แล้วพอเจอแบบนี้โอ้โหผู้จ้างผู้จัดเขาจะกล้าจ้างกล้าจัดอะไรอีกไหมให้เธอ
ค่ะก็เห็นบอกว่าตอนนี้กำลังเคลียร์กันอยู่นะคะกับเจ้าทุกข์อะไรอย่างนี้
เพราะว่าจริงแล้วเขาบอกว่าจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทที่มัดจำไป

ใช่ค่ะแต่ว่าคือเขาก็รู้สึกเสียความรู้สึกนะคะ
ตอนแรกอยากจะไปช่วยเหลือแต่ปรากฏว่าอาหารก็ไม่ได้เงินมาจำก็ไม่ได้ตรงนี้

เสียกับเสียทางด้านของดาราสาวเองก็เสียภาพลักษณ์ไปด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแหมเสียดายเผื่อถ้าเกิดว่าได้งานนี้แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่เทงานต่อๆไป
เผลอคุณอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับอาหารเป็นเรื่องด้านผลิตต่างเพื่องปรุงอะไรต่างก็ว่ากันไป
อาจจะมีคนจ้างทำอาหารให้เยอะขึ้นก็ได้เพราะถ้าเกิดว่าฝีมือดีอาจจะทำรุ่งก็ได้นะคะ
เมียเก่านักร้องดังท่านหนึ่งเลี้ยงลูกนะคะ

ล่าสุดค่ะไปทำอาชีพเสริมค่ะ

เป็นนี่เลยค่ะจริงหรือไม่
เมียเก่านักร้องดังผันตัวเป็นแม่ลาว

แม่เรานี่ไม่ใช่ไก่กระตากกระตากนะคะ
ก็คือส่งเด็กสวยสาวให้เสียต่างว่าอย่างนั้นเถอะ

แต่ถ้าพูดถึงแม่เล้าเนี่ยนะในความรู้สึกพลอยเนี่ย
ดาราคนนี้จะต้องมีอายุแล้ว
ไม่งั้นเขาจะเป็นแบบในหน้าเป็นแม่เล้าได้ไงอะ
ก็อายุประมาณนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้แก่มาก

ส่วนรายละเอียดนะคะเขาก็บอกว่า
ใช้ข่าวข่าวใต้เต่าเต่าใต้

เห็นไหม เออ อะ เออ เอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที

ใช้ข่าวข่าวไต่เต้าเข้าวงการ
ขออภัยนะคะเมื่อสักครู่ไม่ได้ตั้งใจจริงนะคะ
ไต่เต้าเข้า ไต่เต้าเข้าวงการไม่ได้ใช้เต้าไต่นะ อ่าไม่
ไม่นะคะแต่ว่าเต้าเขาก็บึ้มเหมือนกันนะคะ
เหรอดาราท่านนี้ก็คือมีลักษณะค่อนข้างเซ็กซี่
ใช่นะคะแต่ว่าไม่ดังค่ะนะคะ
แถมความฟุ้งเฟ้อเนี่ยเขาบอกว่ามีเยอะอยู่มากนะคะ
จนกระทั่งต้องตะเกียกตะกายหาผู้ชายที่เมืองนอก

มีการมีข่าวคราวว่ามีแบบเช่าเครื่องบงเครื่องบิน

เอาไว้ให้แบบว่าส่งคนนู้นทีคนนี้ที
ใช่แต่ว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ยค่ะ
มักจะทิ้งลูกให้คนอื่นเลี้ยง

เท่าที่เขาเล่าสู่กันฟังมาอีกทีนะคะ

นะคะ เออเออเริ่มจะลิ้นพันกัน
เขาบอกว่าซื้อกระเป๋าราคาร่วมล้าน
แต่ขอเงินนักร้องดังเพิ่มแล้วเพิ่มอีกนะคะ

แต่หลายคนก็สงสัยว่าโทษนะคะ
คือถ้าคิดบวกลบคูณหารและปริมาณงาน

คือมันถ้าบวกกับค่าที่เห็นโพสต์ต่างนานา

มันไม่น่าจะแบบว่าได้ถึงขนาดนั้นนะคะ

เขาบอกว่าล่าสุดนะคะ

เป็นแม่เหล่าเจ้าใหญ่คุณผู้ชมนะคะ

รายได้เป็นกรอบเป็นกรรมว่าไปนั้นเลยค่ะ
เอาจริงพี่แจ๊คพอเจอแบบนี้
แล้วแฟนเก่าเขาเนี่ยที่เป็นคุณนักร้องหรืออะไรอย่างนี้

คือเท่าที่ทราบตอนนี้นะคะคือเขาก็แบบว่าแยกย้ายกันแล้ว
นะคะแต่ก็ยังทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่กันอยู่นะคะ
ซึ่งนะคะหลายคนก็สงสัยนะคะว่าดาราท่านนี้คือใคร
ใช่ อ่านะคะ ดังนั้นนะคะก็เดี๋ยวจะมีคำใบ้ให้นะคุณผู้ชม จะได้ช่วยคิดกันมานิดนึง

ฉันเหนื่อยใจเพราะดิฉันก็อยากบอกแล้วว่ายืนงงในดงงู
เออนะคะ นี่เลยค่ะคำใบ้ที่จะให้นะคะ
ใครเอ่ยสาวลูกครึ่งอืมเมียเก่านักร้องดังนั่นแหละ
งั้นถามพี่แจ๊คเลยว่านักร้องดังท่านนี้เนี่ยตอนนี้ยังมีผลงานไหม

มีผลงานในบ้านเราหรือว่ามีผลงานอยู่ที่ต่างประเทศ
ก็มีผลงานหมดเลยนะคะจริง
แสดงว่าเขาก็มีผลงานโกอินเตอร์ด้วยใช่ไหมหมายถึงนักร้องผู้ชาย
เอาจริงนะคะน้องพลอยพี่ว่าน้องพลอยมีอยู่ในใจนะคะ
น้องพลอยคิดว่าเป็นใครลองเขียนมาก็ได้นะคะ
อืม อะเขียนอีกแล้ว
อืม อะ ใช่ไหมคะ?
โทษนะคะ เอ็กวายแซด

อักษรย่อ เอาขอตัว อักษรไทยนะ เออ อักษรย่อ อ่า ไหนขอตัวหนึ่ง

แล้วก็วันนี้ประเด็นที่เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง
งูเยอะวันนี้ ใช่อะอักษรงอยองอ

พิรุธอีกแล้ว แจ๊กกะรีน ก็กลัว

อักษรย่อที่ใช่งองูค่ะ

แต่ต้องบอกว่านะคะก็การให้คำใบ้
ยุคนี้นะคะเราจะไม่ได้ใช้ชื่อเล่นหรือว่าชื่อจริงใดนะคะ
แต่ว่าในชื่อของเขามีงองูค่ะ
โอ้ งองูนี่งูจงอางหรืองูเห่าหรืองูแสงอาทิตย์
ก็แล้วแต่จะคิดได้นะคะแต่ว่าคือเขาบอกว่า
ภรรยาเก่าของนักร้องท่านนี้ก็สวยเซ็กซี่มากนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วที่มาเล่าสู่กันฟังก็ข้อคิดเตือนใจอีกนั่นแหละค่ะ
ว่าการใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อเนี่ยค่ะ

การใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะคะ
คือแบบว่าการคือเท่าที่ศึกษาข้อมูลมานะ
เขาบอกว่าที่ท่านนี้ต้องใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ
เพราะว่าก็คือมีความแบบไม่พอเพียงนั่นแหละ
เป็นคนแบบทะเยอทะยานใช้เงินเกินตัว วัตถุนิยมวัตถุนิ
ยมเขาว่ากันอย่างนั้นอะไรออกใหม่ต้องได้ก่อน

พอดีจะได้ไม่ต้องไปทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควร นะคะ
ก็คือแบบมีเท่าที่ใช้ใช้เท่าที่มีนะคะ

ก็คือการมาเป็นอาชีพตรงนี้นะคะ
ตามที่เขาบอกว่าเป็นแม่ลงแม่เรานี่มันผิดกฎหมายนะคะมันผิดกฎหมาย

มันเป็นบาปกรรมด้วยนี่เป็นความเชื่อตามหลักศาสนาพุทธของเรานะคะ คือถ้าเขาทำแบบนั้นจริงๆนะไม่ดีแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำเนี่ยก็ถือว่า
โดนข่าวเมาส์ข่าวลือ นะคะ ดังนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่า
เมียเก่านักร้องดังท่านนี้จะเป็นใครกันแน่